คุณผู้ชมครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้านะครับ
อย่างรถตู้เนี่ยโอ้โหมาจอดเต็มหน้าไทยรัฐเลยนะฮะ
ตรงเส้นถนนวิภาวดีตั้งแต่เกือบนู่นน่ะ
ห้าแยกลาดพร้าวยาวมาเลยไทยรัฐออกไปอีกนะครับ
เพราะว่าเป็นการที่จะมาขอให้สื่อเนี่ย
ช่วยเอาคำเรียกร้องของพวกเขาไปถึงภาครัฐหน่อยนะครับ
คือทางด้านของนายกสมาคมรถตู้โดยสาร
สาธารณะกรุงเทพปริมณฑลมาพร้อมกับสมาชิก
แล้วก็เอารถตู้มาจอดเป็นร้อยคนร้อยคันเลยนะฮะ
มาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
โดยอยากให้สื่อสื่อสารไปยังรัฐบาลและสถาบันการเงิน
เพื่อขอให้มีการช่วยเหลือพักชำระหนี้
ให้แก่ผู้เช่าซื้อรถตู้
คือตอนนี้ต้องจ่ายค่าเช่าซื้อรถตู้
โอ้โหเดือนเดือนหนึ่งตั้งกี่บาทยังต้องจ่ายกันอยู่
แม้ว่าบางทีอาจจะได้พักชำระหนี้

คือพักเงินต้นแต่ดอกเบี้ยมันยังเดินยังเดินยังเดินอยู่
ทีนี้อยากเลยอยากทั้งพักชำระหนี้
โดยที่ให้พักดอกเบี้ยไปด้วยเลยนะครับ
ส่วนผู้ที่ประกอบกิจการรถตู้
แล้วเขาบอกบางคนไม่ได้เช่าซื้อขาดนะ
แต่ว่าเป็นการเช่ารถตู้มาขับ

ค่าเช่าเดือนละสองหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท

การช่วยเหลือช่วงโควิดสิบเก้าอีกสามเดือนหน่อย
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมช่วยหน่อย

จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ ติดตามข่าวนี้
แล้วก็จะดูถึงมาตรการในการช่วยเหลือ
ผู้ประกอบการขับรถตู้ด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามข่าวนี้กันต่อด้วยนะคะ